สำหรับคดีความที่ยืดเยื้อกันมาอย่างยาวนานนะคะ
สำหรับหนิงปณิตาและไฮโซน้ำหวานค่ะ
ที่ก่อนหน้านี้มีคดีความถึงขั้นฟ้องร้องกัน

แต่ว่าล่าสุดค่ะมีคนตาดีแอบแชะภาพว่าเธอทั้งคู่นั้น
กำลังพูดคุยกันอยู่หน้าผับแห่งหนึ่ง
หลายคนก็คาดเดากันไปต่างนานาว่าทั้งคู่นั้น
อาจจะมีการเจรจาสงบศึกกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เป็นได้ค่ะ
สร้างความสงสัยให้กับผู้ที่พบเห็นอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ
สำหรับคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างหนิงปณิตา
ที่กำลังพูดคุยกับอดีตคู่กรณีอย่างไฮโซน้ำหวาน
ซึ่งทั้งคู่เคยมีปัญหาบาดหมางกัน
เรื่องการเป็นมือที่สามของครอบครัวนักแสดงสาว
ถึงขั้นขึ้นสารฟ้องร้องกันมาแล้วพักใหญ่
ทำเอาผู้ที่พบเห็นเหตุการณ์ขณะนั้น
คาดเดาและลุ้นระทึกว่าจะเกิดมีปากเสียงกันหรือไม่
ล่าสุดสาวหนิงก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยตัวเอง
โดยยอมรับว่าได้เจอกับอดีตคู่กรณี

เนื่องจากคดีความยังอยู่ในชั้นศาล

เนื่องจากสารอาญาตัดสินว่าฝ่ายของตัวเองเป็นผู้ชนะคดีดังกล่าวค่ะ

แต่ว่าในเรื่องว่าอะไรยังไงหนิงขอไม่ตอบแล้วกันนะคะ
เพราะว่าเรื่องราวที่มันยังเป็นเรื่องราวที่อยู่บนศาลเนี่ย
ก็ยังมีเรื่องราวกันอยู่
แต่ยืนยันได้ว่าไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่รุนแรงที่พาดพิง
หรือที่จะทำให้เกิดสิ่งที่ไม่ดีขึ้น

คนเราทุกคนเนี่ยมันมาถึงจุดหนึ่งก็ไม่มีใครอยากมีปัญหากันหรอก
เราก็ไม่อยากมีปัญหากับเขาเขาก็คงไม่อยากมีปัญหากับเรา
แต่โดยรายละเอียดเนี่ยอย่างที่บอกว่า

เพราะว่ามันก็ยังมีเรื่องราวบางเรื่องที่มีเป็นกระบวนการของศาลอยู่

ก็พิพากษาให้หนิงชนะ

คุณน้ำหวานเองเขาก็มีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ต่อค่ะ
ในเรื่องราวต่างเนี่ยพี่จินจะไม่ค่อยยุ่ง
เขาก็จะถือว่าให้เป็นเรื่องของเรา
แต่ก็ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เขาก็จะบอกว่าให้กำลังใจในทุกเรื่อง